เป็นกิจกรรมแบบใหม่ของคนวัยมันค่ะ
แหมมาคนเดียวเหงาจังเลยค่ะ
ก็เลยชวนหนุ่มๆวงซีซั่นไฟว์เนี่ย

ค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดี ครับสวัสดี ครับ สวัสดีฮะ
แหมพร้อมเพลียงแต่งตัวใส่สูตรมาขนาดนี้
อยากจะกลับ ไปเปลี่ยนเสื้อที่บ้านเลยค่ะคุณขาสุดละครับ
นี่เป็นคอนเซปต์ส่วนตัวหรือเปล่าคะต้องแต่งตัวเนี้ยบ ขนาด นี้เลย ก็ของเพลงนี้เป็นชุดที่คือปกติเราเป็นวงที่ชอบออกกำลัง กายอยู่แล้วนี่ก็คือชุดที่เราใช้ เล่น ฮะ ไม่
สบายสบายกันดีนะคะ พี่พูดถึงนิสัยส่วนตัวก็เนี้ยแบบนี้ไหมช่วยเมาส์กันหน่อย ครับ
ก็น่าจะเป็นคนนู้นนะครับ ไม่ถึงขนาดนี้ครับ ดูจากการปาดผมแล้วเรียงเส้นขนาด นี้ เมาซีเมาซีเขารักความสะอาดหรือว่าไปทัวร์คอนเสิร์ตเขา เขายังไงกันบ้าง นะครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับเป็นคนรักน่าถ้าถ้ารักความ

คือนั่นน่ะใช่แหละครับ เออไอ เรื่อง นิสัยส่วนตัวเนี่ยพักนี้ไม่ค่อยอยากจะรู้เท่าไหร่แต่อยากจะรู้เช้า ตลอด

ต่อ แสดงว่ากล้าพูดกล้าเปิด

สเปคคุณเนี่ยต้องเป็นคนมีตำแหน่งหรือเปล่า
ต้องเป็นสวยระดับประเทศหรือเปล่า ใช่ทิฟฟานี่

เฮ้ย อันนั้นมัน ไม่ใช่เหรอก็มีตำแหน่ง

นี่ มีมงกุฎมีตำแหน่ง

ลิ่ง อ๋อ

ทิ้งตลอด ว้าย เฮ้ย ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย สไตล์ตลอด
กวนใบเลียน เดี๋ยวจะงานเข้าเพื่อนเดี๋ยว

ความรักช่วงนี้แฮปปี้ดีไหมมีงอนกันบ้างหรือเปล่า
จริงก็เหมือนเดิมครับไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไร
ไม่ได้เป็นคนแบบไม่ได้เป็นคู่ที่หวานอยู่แล้ว
ก็ อาจจะออกเปรี้ยวๆด้วย ออกไปแนวเค็มๆนิดนึง อันนั้น

ข้ามเรื่องเลยละกันรู้สึกจะติดติดติด
ติดติด ขัดเหลือ เกินนะ คะเรื่องเนี้ย อัก อัก อะไร
ได้ข่าวว่าคุณเนี่ยไปสืบสวนสอบสวนสอบสวนนะคะ
เกาหลีใต้เกาหลีใต้ เกาหลีใต้แอบทำที ป่ะเราเราเราหลายเรื่องแล้วเราเดี๋ยวเราเราไปเคลียร์กันข้างนอก
พูดถึง พูดถึงซิงเกิลนี้หน่อยค่ะ ที่นู่น ได้ฮะ พูดถึงเอ่อเรื่องเพลงก่อนแล้วกันนะครับ

ซิงเกิลที่ที่มีสไตล์แบบว่าซิงเกิลที่สองในบ้านหลังใหม่นะครับ
เหมือนเป็นเรามีคนที่รักอยู่แล้ว แล้วก็คนที่รักเราเนี่ยก็ไปเหมือนไม่มีคนอื่น
วันนี้กีต้ามาขนาดนี้แล้วต้อง มีร้องให้เราได้ฟังกันหน่อย อ่า โอ้โห แน่นอนครับ
พิเศษเลยครับ พิเศษเลยอะพูดเข้าเพลงสักหน่อยเลยคุณทำเลย โอเคครับ
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าฉันมาบอกว่านะครับ

เดี๋ยวก่อนดิ กำลัง อารัมภบทอยู่ เดี๋ยว สิ

ถ้าเกิดอยากฟังมากกว่านี้ก็ยังมีให้ดูใน YouTube ก็เข้าไป ดูกัน ใช่ อ่า
รือว่าเธอจะไปกับใคร ทำตัวตามสบายเหมือนไม่มีฉันในสายตา
จนบางคนไม่รู้เลย ถามฉันไปและถามมา ตกลงเธอเป็นอะไรกับฉัน บอกตามตรงไม่กล้าตอบไป เพราะว่าฉันเจ็บปวด กับสิ่งที่เธอทำลงไปไม่
คิด และเพราะว่าฉันเจ็บอยู่ อยู่ที่เธอยังมองว่าเธอไม่
และก็ไม่เคยรักใคร รักเธอมากมายกว่าชีวิตเหมือนที่ฉันรักเธอ ได้ยินไหม ฉันมาบอกว่าฉัน เอง
ขอเลือกเดินจากไป ก่อนอะไรจะทำให้เรามองหน้ากัน ไม่ได้
ก่อนฉันจะไปทำร้ายใคร จะบอกว่าฉัน ฉันเอง ขอเลือกเดินจากไป ยอมตัดใจ
ทำให้เธอได้พบคน ที่ใช่
แหมได้ฟังดนตรีจริงๆเสียงจริงๆแล้วขนแขนมัน stand up จริงๆ
ว่าแต่ห้องน้ำไปทางไหนคะ อันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะ อันนั้นเก้าสิบหกฮะไม่เกี่ยวครับ
วันนี้คุณมีสี่คนกันใช่ไหม ดิฉันก็มาพร้อมกับทีมงานเหมือนกัน ครับ
วันนี้มีผู้ผู้ประกาศสาวสวยคนหนึ่งชื่อเชอรี่มานะคะ แล้วก็ทีมงาน
เดี๋ยวเราจะมา battle กันนะคะ
พร้อมหรือยังคะคุณ ใช้สูตรผู้หญิงแมน นี่สู้กับผู้หญิงเลยเหรอ
แม่นไปค่ะไปค่ะ
แม่นไปค่ะไปค่ะ

ยอดมากค่ะเพราะว่าลูกทีมของเรานั้นสุดยอด
จะบอกว่าทีมเรานี่แพ้ราบคาบเลย
แล้วคนที่ได้คะแนนที่สุดก็คือ
คุณนักร้องนำของเรานี่เองนะคะ

คนอื่นยิงเรียบร้อยเลยนะฮะตอนนี้ คือ ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมโดนผู้ชายรังแกอะเราก็ตัวเท่านี้จะเอาอะไรไปสู้ เออ
เท่านี้ อ๋อโทษโทษครับโทษ
เอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเอาคืนกันนอกรอบดีกว่านะคะเจอรี่
วันนี้เราต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณซีซั่นไฟมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ